ว่าด้วยเรื่องของคำว่าระเบิดกับอากาศ

ในนี้พูดได้สนามบินพูดไม่ได้
บนอากาศยานหรือว่าเครื่องบินก็พูดไม่ได้คำนี้
เตือนกันไว้เสมอนะคะเพราะว่าผิดกฎหมายนะคะ
และเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
คำว่าระเบิดกับสนามบิน
เกิดขึ้นที่สนามบินน่านนครจังหวัดน่านนะคะ
มีหญิงสาวคนหนึ่งเขาจะไปเที่ยวที่จังหวัดน่านนี่แหละ

พอไปเที่ยวในขณะที่กำลังจะตรวจสัมภาระ
เพื่อที่จะโหลดเครื่องเขาถามเพื่อน

กระเป๋าเนี่ยเธอเนี่ยหนักจังเลยเนี่ย

ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยท่ากาศยานน่านนคร

ควบคุมตัวนางสาวสุธีรา
ตามพานนท์อายุยี่สิบเก้าปี
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในสุราษฎร์ธานีนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่สนามบินได้ยินคุณสุธีราพูดกับหญิงสาวอีกคน
เพื่อนบอกว่ากระเป๋าเธอหนักจัง กระเป๋ามีระเบิดหรือเปล่าเนี่ย เป็นคำพูดที่เกิดขึ้นทั้งหมดในพื้นที่ท่าอากาศยานน่านนคร
ขณะที่รอขึ้นเครื่องของสายการบินแอร์เอเชีย
คือขณะที่รอการชั่งน้ำหนักกระเป๋าเพื่อจะโหลดนี่แหละนะฮะ

กำลังจะเช็คอินเรียบร้อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้มาตรการรักษาความปลอดภัย
ภายในอาคารสนามบินหรือว่าท่าอากาศยาน
เพื่อตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย

ที่อยู่ในบริเวณท่าอากาศยานตื่นตกใจ

ก็คือทุกคนต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ
นายเรืองยุทธ์นิตยานนท์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานน่านคร
บอกว่านางสาวสุธีรานี่เขาเดินทางมาเป็นหมู่คณะนะคะ
มีกำหนดเดินทางจากน่านนครไปยังท่าอากาศซอยสยานดอนเมือง
แล้วก็ต่อเครื่องไปที่สุราธานีกลับบ้าน
เขาได้พูดล้อเล่นกับเพื่อนบอกว่ากระเป๋านี่หนักมาก
น่าจะมีระเบิดเจ้าหน้าที่จำเป็นค่ะ
จะต้องดำเนินการตามแผนรักษาความปลอดภัย
เมื่อนำตัวมาสอบสวนเขาสอบถามคุณสุธีรา
คุณสุธีรายยอมรับว่าประโยคนี้พูดจริง
แต่เป็นการพูดเล่นพูดด้วยความขนองปากไม่มีเจตนา
จึงพิจารณาให้ทำบันทึกรายงานและว่ากล่าวตักเตือน

เหตุการณ์ลักษณะนี้ถือว่าเกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ
ที่ท่าอากาศยานน่านนคร
แม้ว่าจะเป็นการพูดคุยกันเล่น
ก็จำเป็นต้องปฏิบัติการตามมาตรการแบบสูงสุดแบบนี้
ซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยค่ะ
เธอก็ยอมรับนะเธอขนองปากรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ

ไม่ได้เลยเรื่องแบบนี้เรื่องละเอียดอ่อนนะฮะ